ดูเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะมันเกิดขึ้นตรงแนวพรมแดน
ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมีเหตุคาร์บอมหน้าด่านพรมแดนถาวรที่เมียวดีของเมียนมา
แล้วตรงนั้นมันเป็นรอยต่อที่บ้านเราที่จังหวัดตาก
คนทางฝั่งบ้านเราก็ตกอกตกใจแล้วค่ะดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
แสงวาบวาบสีส้มๆแล้วก็เป็นเสียงดังมาเนี่ยแหละค่ะคือระเบิดแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ
ร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเหตุคาร์บอมที่บริเวณหน้าด่านพรมแดนถาวรจังหวัดเมียวดีของพม่า
แล้วอยู่ติดกับสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับประตูด่านพรมแดนถาวรแม่สอดจังหวัดตากนะคะ
ซึ่งระเบิดติดตั้งอยู่ในรถเก๋งจากกลุ่มติดอาวุธไม่ทราบฝ่าย
คือเขาขับมาแล้วก็จอดทิ้งเอาไว้ที่ด่านหน้าประตูด่านพรมแดน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนขับรถคาร์บอมเนี่ยก็ทิ้งรถ ประกอบกับตอนนั้นเนี่ยนะคะ
คือมันมีน้ำมันมีมีน้ำหนักหลายสิบกิโลกรัมระเบิดเนี่ยนะมีน้ำหนักหลายสิบกิโลกรัม
แล้วทีนี้พอเขาทิ้งรถปั๊บเขาก็วิ่งหนีไปขึ้นรถของกลุ่มติดอาวุธไม่ทราบฝ่ายที่มาจอดรับอยู่
หลังจากนั้นไม่นานค่ะคุณผู้ชมบึ้มเสียงระเบิดดังสนั่นเลยค่ะบ้านเรือนทางฝั่งเมียนมาเนี่ยก็เสียหายหลายจุดเลย
ไฟดับแล้วหลังจากนั้นก็มีเสียงเป็นอาวุธสงครามเนี่ยดังขึ้นมาเสียงปืนดังขึ้นมาไม่ต่ำกว่าสามสิบนัด
ทีนี้ชาวบ้านที่อยู่สองฝั่งประตูด่านพรมแดนเนี่ยนะคะ ตกใจค่ะ ต้องหนีตายกันอุตลุดแล้วก็ไปอยู่ในที่ปลอดภัย ทีนี้ทางฝั่งบ้านเราฝั่งไทยเนี่ยชายแดนอำเภอแม่สอดที่จังหวัดตากเนี่ยนะคะ ชาวบ้านก็อุ้ยได้ยินเสียงระเบิดดังกึกก้องมีเสียงปืนดังมาอีก ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สิบสี่ ฝ่ายปกครอง แล้วก็ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสี่หก พร้อมกับอาวุธครบมือก็ต้องออกลาดตระเวนตามแนวตะเข็บชายแดนละค่ะ พอไปถึงป่ารกทึบใกล้กับแม่น้ำเมย
ไปเจอกลุ่มแรงงานต่างด้าว เจออยู่เกือบ ห้าสิบ คนนะ แล้วเขาเจอสัมภาระด้วยอะ ตอนนั้นน่ะเหมือนกับกำลังเขากำลังจะลักลอบข้ามมายังฝั่งไทยหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ระเบิด ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องคุมตัวทั้งหมดเอาไว้แล้วก็ส่งดำเนินคดีนะคะ ทีนี้สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้าง สถานการณ์การสู้รบระหว่างทหาอืมรเมียนมา
กับชนกลุ่มน้อยหลายกลุ่มที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอำเภอแม่สอดเนี่ยมีการยิงปะทะกันด้วยอาวุธหนักรายวันเลยค่ะและสถานการณ์มันก็ลุกลามมีการโจมตีกันด้วยระเบิดคาร์บอมแบบนี้ฝ่ายความมั่นคงอำเภอแม่สอดที่จังหวัดตากเนี่ยนะคะตอนนี้ก็ต้องจับตาแล้วก็เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ